ปัตตานีคนร้ายมายิงเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปีเสียชีวิตต่อหน้าพ่อต่อหน้าแม่เลยครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองปัตตานีครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จับภาพคนร้ายนะครับก่อเหตุยิงเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีฮะ
นั่งอยู่หน้ามัศยิตนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี
พลเมืองดีเนี่ยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีครับน้องถูกยิงเข้าหน้าอกหนึ่งนัด
หมอทำเต็มที่แล้วแต่กระสุนเข้าจุดสำคัญเสียเลือดมาก
โดยเสียชีวิตในเวลาต่อมาฮะที่เก้าอี้ม้าหินอ่อนนะครับ
พบกองเลือดแล้วก็หัวกระสุนปืนหนึ่งหัวเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนครับก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งคุยกับแม่อยู่สองคน
ก่อเหตุยิงกระสุนใส่ผู้ตายล้มฟุบต่อหน้าแม่เลยแล้วขับรถหนีไป
โอบกอดลูกสาวไว้แล้วร้องขอความช่วยเหลือ
ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดครับกระทั่งไปพบรถคนร้ายจอดอยู่ริมถนน

สืบทราบว่าคนร้ายนะครับซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
จึงประสานทหารพรานไปปิดล้อมจับกลุ่ม
กระทั่งนายมะยูโซะยอมมอบตัวครับเดินออกมาโดยไม่ได้ขัดขืนอะไรครับ
นายมายูโซนี่แหละครับมายูโซสาหะอายุห้าสิบ

ถูกจับเจ้าหน้าที่ยึดของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดหนึ่งกระบอกในรังเพลิง
พบว่ากระสุนถูกยิงไปแล้วสามนัดยังไม่ได้ยิงอีกสามนัด
เป็นปืนไม่มีทะเบียนแล้วก็ยึดรถที่ก่อเหตุไว้ด้วย
คุณผู้ชมทราบไหมครับมายูโซเป็นถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตะบนตาโละกาโปอำเภอยะริง
ก่อนเกิดเหตุขับรถเข้าไปดูนกเขาที่บ้านเพื่อน
เสร็จธุระจะกลับบ้านพอดีวัยรุ่นครับ
ขับรถมาประกบชิดรถของเขา

เพราะว่ามีผ้าพันคอสีแดงพันอยู่
คิดว่าจะเข้ามาทำร้ายก็ชักปืนยิงใส่สามนัดกระสุนพลาดฮะ
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องก่อความไม่สงบคุณผู้ชมครับ

ไปโดนน้องเข้า โอ้โหมารู้ภายหลังว่ากระสุนไปโดนวัยรุ่นครับนะครับ ค่ะ
ถูกเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีเขาบอกเขาเสียใจมากครับ
เพราะว่าจะไม่ปวดยาก แล้วรู้ไหมว่าไปโดนเด็กผู้หญิงนักเรียน ที่ไม่เกี่ยวข้องรู้ยังรู้ยัง แล้วตอนตอนนี้ผมบอกให้ทราบทราบไหม ไม่ได้รู้ครับ ทราบครับ
เสียรู้รู้หรือยังเสียชีวิต เสียชีวิตแล้วนะ

นานายนิมิตรนาย
นายนิมิตเนี่ยเป็นน้าของผู้เสียชีวิตนะครับ
เปิดเผยบอกว่าเขาอยู่ในมัศยิตได้ยินเสียงปืนดังแล้วล่ะ
ก็ออกมาดูหลานสาวฟุบไปแล้วเลือดออกเพียบเลย

ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลานเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่น
ครอบครัวพึ่งพาได้ครับฟังน้าหน่อยฮะ หลังจากได้ยินเสียงปืน
ก็เห็นเสียงวุ่นวายอยู่แต่ไม่มีใครใครใครเห็นว่าหลานผมคนนี้ถูกยิงยังไม่มีใครรู้แม่เขายังไม่เห็น ผมเห็นเลือดกำลังไหลออกท่วมอยู่
ข้อมูลที่ตำรวจบอกว่าเห็นมีอาการมึนเมา อืม อาการเมา เมา อืมซึ่งไม่เกี่ยวกับน้องเลย อาการเมาเหมือนกัน ไม่มีสติ ทำไม่ได้เกี่ยว ก็ยิงยิงมั่วสเปะ
ก็เดี๋ยวตำรวจก็จะแจ้งข้อหานายมายูโซะต่อไปนะครับ